เขาบอกว่าเป็นเหตุการณ์สุดสยอง

เจอสภาพคือแขนซ้ายท่อนล่าง

แล้วคนล่ะอยู่ตรงไหน

ทำไมคนคนหนึ่งแขนถึงขาดออกมาแบบนี้

เป็นถนนแจ้งสนิทสายร้อยเอ็ดธวัฒน์บุรี
มันอยู่ก่อนข้ามสะพานห้วยผักแพงพวยค่ะ

ไปถึงมีแขนซ้ายตกอยู่ตรงบริเวณข้างทาง

เป็นของชายวัยรุ่นอายุสิบหกปี

รีบเลยค่ะพอเห็นแขนมาแบบนั้นเขาต้องเก็บก่อนเลย
แล้วนำส่งนำส่งตัวคนเจ็บไปที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดทันทีครับ

แล้วทีนี้เนี่ย จักรยานยนต์
คุณมันมีโซ่ตกอยู่
แล้วมีเสื้อแขนยาวสีเทา
พันติดอยู่กับโซ่รถ มอเตอร์ไซค์อ๋อ
ข่าวนี้รู้แล้วเป็นอุทาหรณ์จริงคุณผู้ชม
เวลาที่ขี่มอเตอร์ไซค์เอ่ย

ทีนี้ก็เลยเบื้องต้นก็สันนิษฐานว่า
ตัววัยรุ่นคนนี้ที่เป็นคนบาดเจ็บเขาใส่เสื้อแขนยาว
แล้วกลายเป็นว่ามันไปพันติดอยู่กับโซ่
ดึงจนกระทั่งตัวแขนขาดออกไปเลย
คราบเลือดเนี่ยเต็มไปหมดบริเวณไหลทางตรงนั้นนะคะ
เขาก็เลยบอกว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอก

เหตุการณ์นี้สุดสยองเหมือนกันนะคะ โอ้คน เจ็บนี่เจ็บหนักนะคะ ใช่ฮะ ครับ